ไปที่สมุทรสาครต้นมะพร้าวเขาเยอะใช่ไหม
คืออบตเนี่ยรอเงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐไม่ไหว

แล้วถ้าซุดแบบนี้นะเดี๋ยวน้ำมาเยอะนะ

พอข้ามฝั่งคราวนี้พื้นที่การเกษตรเสียหายหมด

ปลูกมะพร้าวเพียบครั้งนี้ก็เอามาใช้ประโยชน์เลย
เทศบาลตะบนเกษตรพัฒนาอำเภอบ้านแพ้วครับ
เอาต้นมะพร้าวนะฮะมาปักริมคลองเป็นแนวถนนที่สุด
เพื่อไม่ให้น้ำมันทะลักข้ามไปท่วมพื้นที่การเกษตรนี่
ต้นมะพร้าวมาแล้วเขาปักกันยังไงเดี๋ยวดู
นายฉลาวใจดีนายกเทศมนตรีเทศบาลตะมนต์เกษตรพัฒนา
เล่าบอกว่าถนนลาดยางนะฮะสายเกษตรพัฒนาบางยางเนี่ยหกกิโลเมตร
มันซุดซุดตลอดเส้นเลยนะครับ
บางจุดซุดยาว สิบถึงยี่สิบ เมตรแต่ยังซ่อมไม่ได้
ก็เลยขอต้นมะพร้าวจากชาวบ้านมาปักเป็นแนวกั้นน้ำชั่วคราว
อย่างน้อยมันก็ลดแรงน้ำได้นะฮะ
เพราะว่าถนนเส้นนี้เปรียบเสมือนเขื่อนกั้นน้ำ
ไม่ให้น้ำเนี่ยมันไหลข้ามไปท่วมนะครับ
ระหว่างอำเภอกระทุ่มแบนกับอำเภอบ้านแพ้ว
ที่ติดกับแม่น้ำท่าจีนฮะ
ถนนเส้นนี้เป็นถนนริมคลองนะครับซึ่งอยู่ติดชายแม่น้ำท่าจีน
ก็เป็นแนวคลองตันครับซึ่งถนนเส้นนี้เป็นระหว่างเชื่อมต่อ
อำเภอบ้านแพ้วและอำเภอกระทุ่มแบน
เป็นถนนที่สายรัฐเป็นการเชื่อมต่อ

ถ้าเกิดว่าถนนเส้นนี้เสียหายนะครับพังชำรุด
น้ำก็อาจจะท่วมนะครับตำบลเกษตรพนาและตำบลใกล้เคียง
ครับวันนี้ซึ่งได้รับการแก้ไขเบื้องต้นก็

ขอต้นมะพร้าวจากชาวบ้านมาปัก ชั่วคราวไปก่อน

เทศบาลตะบนเกษตรพัฒนาเนี่ยคือชี้แจงบอกว่า
ของงบประมาณจากกรมโยธาธิการและผังเมืองไปแล้วนะ

เพื่อซ่อมแซมและสร้างแนวเขื่อนกั้นน้ำระยะทาง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมตร

มันต้องหนักหนาสาหัสกันขนาดนี้เลยเหรอถึงขั้นค่ะ
ต้องตัดมะพร้าวมาทำเขื่อนและป้องกัน อืม